ขอบคุณคุณรัชตะวันและทีมข่าวด้วยนะคะ
พูดถึงที่บริเวณท้องสนามหลวงแล้วเนี่ยจิตอาสาก็ยังคงหลั่งไหลไปที่นั่น
เมื่อสักครู่เรายังคุยกันอยู่เลยว่ามีคนไปแจกของมีคนไปช่วยเหลือกันเยอะมาก
คนบันเทิงเองก็เช่นกันนะคะ วันนี้พาไปดูคุณโหน่งชาชาชาค่ะ
ก็ออกมาขอทำหน้าที่จิตอาสาถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้นักแสดงตลกชื่อดังโหน่งชาชาช่าได้นำรถบะหมี่โหน่งชาชาช่า
แจกบะหมี่ฟรีให้กับประชาชนที่เดินทางมายังท้องสนามหลวง
โดยได้ตั้งจุดบริการอยู่ที่ซอยข้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามีโอกาสได้ช่วยงานจิตอาสา
ตามบูธต่างมาหลายวันแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ที่ได้นำบะหมี่ของตัวเองมาบริการให้ประชาชน
รับเลยนะคะว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้บริการพี่น้องชาวไทย
และได้ทำดีเดินตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงต่อการถูกมองว่าเป็นคนบันเทิงสร้างภาพ
แต่ก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่นี้ต่อไป
ทั้งนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าจะน้อมนำเอาแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ
ไปทั่วฮะก็ไปหลายที่ฮะ
ช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยสังคมครับ
พอทำแล้ว คนอาจจะมองว่าสร้างภาพอะไรอย่างนี้
ผมบอกว่าคนคิดต่างกันนะฮะ
แต่ผมบอกได้ว่าผมตั้งใจทำจะสร้างภาพสร้างเมื่อไหร่ก็ได้

แต่วันนี้ผมตั้งใจทำตั้งใจทำให้ทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคน
แล้วก็ตั้งใจทำให้พ่อเดินตามรอยพ่อนะฮะ
คือพอเพียงคือสิ่งที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ซื้อ
เอาที่มันจำเป็นจริงพ่อคงขึ้นสวรรค์แล้ว
ใช่ไหมฮะแต่พ่อน่าจะรู้ว่าตอนนี้ประชาชนคนไทยทำเพื่อพ่อนะฮะ
ทุกคนพร้อมใจกันมาแจกของมามีอะไรก็มาช่วยเหลือกัน
มาเก็บขยะทำความดีทุกคน